สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะมาเปิดใจแบบเปิดซิงเกิ้ลด้วย

ก็ใช่ครับก็ไม่รู้แต่งให้ใครต้องแต่งให้ภรรยาเนี่ยแหละครับครับ

จริงก็เพลงนี้เป็นเพลงพูดถึงเรื่องของเวลา
ว่าเหมือนเราเราอยู่เขามาสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วแต่รู้สึกว่ามันเร็วมากเลยมัน
แป๊บเดียวมันสิบปีก็เลยใจหายที่แบบ
เออเวลามันมันมันมันรู้สึกมันน้อยอะไรเงี้ย
แล้วก็ก็เลยรู้สึกอยากจะใช้เวลากับเขาให้มันคุ้มค่ามากกว่านี้อีกอะไรอย่างนี้
ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาโดยที่ใช้ภรรยาเล่าเล่าเรื่องว่า
ต่อให้เวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ย
เราก็ยังรู้สึกว่าเขายังสวยเหมือนเดิม
เขาทราบไหมคะว่าเราตั้งใจแต่งให้

เขาฟังไม่ออกครับ เพราะว่าเขาเป็นคนอเมริกา

แต่เขาก็เขาแค่รู้ว่าเราแต่งเพลงให้เขาก็ดีใจนะครับ

จริงก็ถ้ามองมุมหนึ่งก็เป็นเพลงเหมือนเพลงแต่งให้ภรรยาเพลงรักใช่ไหมครับ

อย่างที่บอกว่าเวลามัน ใช่ใช่ใช่เพราะเวลาเราไม่ได้มีเวลาเหลือเฟืออะไรเงี้ยครับ สำคัญ ค่ะ

คลอดแป๊บเดียวก็ วิ่งเล่นละ ค่ะ คือ ใจเรานี่คือปิดอู่แล้ว อืมค่ะ สามคนก็ไม่อยากได้ลูกสาวสักคนเหรอ ใช่เห็น ไหมเนี่ย แป๊บเดียวเออ ใช่ อืม ปิดแล้วครับปิดแล้วครับครับ

พอแล้วครับคิดว่าสามคนกำลังดีครับ
ครับ ปิดอู่เรียบร้อยครับ ครับ ปิดอู่เรียบร้อยค่ะต้องถามนิดนึงแหละค่ะว่าวาเลนไทน์มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมคะ?
บ้านใช่ไหมเออแล้วก็ ก็มันรกก็เลย เคลียร์กันตรงๆเลยก็คือให้สตังค์
ซึ่งถ้าภรรยาไม่ใช้ก็เอาไปเก็บได้นึกออกไหมฮะ
ซึ่งแต่ถ้าเอาไปซื้อเป็นของแล้วเป็นของมันก็มูลค่ามันก็มันแปลเป็นเงินอีกไม่ได้เนอะ
ซึ่งถ้าเป็นของที่เราไม่ชอบก็จบเลยเสียเงินนั้นไปฟรีอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่ได้เซอร์ไพรส์ด้วยเรื่องนั้นก็โอนเข้าบัญชีจบ

ต้องต่ำๆนะ ต้องมีแบบพันห้า ต้องมี
เว้าเล่น หน่อยไป ต้องมีต้องมี
เอาน้อยเหรอ อุ้ยเยอะแล้วนะบ้านผมอะ น้อยไป
พันห้าผมต้องมีอะบางปีนี่มันเกิดสองพันอะ ไม่นะจริง
จริงด้วยคะเนี่ย จริงๆก็ไม่ไม่หรอกก็ เยอะกว่านั้นนิดนึง
แต่แบบว่าเหมือนเป็นเงินเก็บ ให้เขาตัดสินใจเอง
ถ้าอย่างของผมก็เหมือนกันภรรยาจะซื้อให้
ผมก็ขอเป็นเงินเลยเพื่อที่เราจะตัดสินใจเองว่า
จะเอาเงินนี้ไปใช้หรือจะเอาไปเก็บดีกว่า
นึกออกไหมฮะ ใช่ใช่ ครับผม ฮะ คุณคุณก็บุกถามผมผมก็กลัว ค่ะง่ายๆเนาะ ค่ะขยับมาในจอนี่ กล้องสาม ไม่สิ
กับคุณก้องห้วยไร่เห็นสนิทกันจะมีโปรเจกต์อะไรด้วยกันอีกไหมคะ
คุณก้องก็มีเรื่อยๆแหละครับมีเรื่อย ๆล่าสุดก็ไปไปไปไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย เตะบอล ล่าสุดได้ไป
เพราะคุณก้องเขาจัดของเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเที่ยวไปดูก็สนุกดีครับ
จะมีเพลงอีกด้วยกันไหมคะ เห็นมีเพลงกับ ตอนนั้น น่าจะมีน่าจะมี ใช่ใช่มีมีหลายเพลงแล้วแต่ยังไม่ได้ปล่อย
ก็รอเพราะว่าแต่ละคนว่างไม่ค่อยตรงกัน ใช่ครับอืมค่ะ เอ็ม วี จะอลังการอีกไหมคะเซตนั้น
ถ้าเป็นพี่โน๊ตนี่เขาไม่พี่โน๊ตเขาปล่อยแบบเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับ ตอนนี้ก็มาโปรเจกต์เดี่ยวของเราก่อน ใช่ใช่ใช่ครับ
ติดตามฟังเพลงได้ยังไงบ้างคะ ก็ฟังเพลงได้นะครับเพลงเธอยังสวยเหมือนเดิมครับ
ผมยังไม่รู้เขาเล่นยังไง ถ้ามีอาจจะได้อีกเพลงหนึ่งแต่งให้เขา
คุณมีไหม เหรออ๋อ อ๋อ ไม่ได้ หยอกเล่นนะครับหยอกเล่น ไม่มีค่ะเพราะว่าไม่ได้หานางแถวนั้น